หมายความว่าปีใหม่ปีนี้นะคะ อากาศจะเย็น
หลายพื้นที่ก็เที่ยวกันได้อย่างสนุกสนาน
แต่ว่าบางทีก็ต้องระวังเรื่องของเจ็บไข้

ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาหลายคนส่งข้อความผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานสภาพอากาศเย็นฉ่ำใจกันเลยทีเดียว
และก็คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้หลายพื้นที่คงจะได้มีโอกาสสัมผัสลมหนาวกันต่อไปนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่มีลมหนาวแผลลงมาค่อนข้างแรงละทีเดียว
เป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมกันครับ
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนี่
คือภาพรวมอุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงิน
คือบริเวณที่มีอากาศหนาวแผลลงมาปกคลุม

ส่วนพื้นที่สีเขียวก็คืออากาศเย็นสบาย
ลงมาปกกลุ่มหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบน

มีสีเหลืองก็คืออากาศอุ่นแซมอยู่บ้าง
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน

สังเกตว่ามีการแผลลงมาเยอะมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภาคนะครับ
อีสานก็จะมีการแผลลงมายาวลงมา

ส่วนพื้นที่สีเขียวก็กินพื้นที่

จนถึงตอนล่างเลยทีเดียวนะครับ

การว่ามีลุ้นต่ำสุดจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
แต่ว่าวันศุกร์ครับจากการตรวจสอบ
พบว่าภาคอีสานจะเริ่มอุ่นขึ้นบางพื้นที่
แต่ว่าภาคเหนือครับพื้นที่สีฟ้าอากาศหนาวเย็น

นี่คือความหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ที่เห็นภาคเหนือหนาวแบบนี้นอกจากจะมีมวลอากาศเย็นแล้ว
อีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดความหนาวเย็นได้

เพราะว่าตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยที่คาดการณ์ว่า
จะเข้ามาเยือนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ที่เห็นมีลักษณะการเคลื่อนที่เป็นคลื่นแบบนี้

คาดการณ์ว่าในช่วงพฤหัสศุกร์นี้
ท้องของคลื่นนั้นจะดิ่งลงมาแตะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพื้นที่ดังกล่าว
อาจจะมีฝนตกในพื้นที่เกิดขึ้นได้
แต่ฝนที่ตกนั้นอาจจะตกแบบมาไวไปไวแล้วก็ผ่านไปนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะลดลง
เพราะว่าถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่สลายตัวจากพายุนกเต็นแน่นอนครับทั้งอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้
ทั้งวันหยุดที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวเลยทีเดียวนะครับ
สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดแบบนี้
ก็คืออันตรายที่จะเกิดจากไฟไหม้นั่นเองนะครับ
เพราะว่าทั้งสภาพอากาศรวมไปถึงสิ่งต่างที่หลายคนละเลย
ภัยเหล่านี้ป้องกันอย่างไรได้บ้างเกิดจากอะไรอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดีๆนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
ที่สำคัญมีความแห้งแรงประกอบกับลมหนาวแรงเลยทีเดียว
เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ไฟนั้นสามารถที่จะลุกลามแล้วก็ติดได้ง่าย
ประชาชนที่อยู่บริเวณบนที่สูงโดยเฉพาะตามหมู่บ้านต่าง
ส่วนใหญ่ก็มักจะมาทำแบบนี้แหละครับก่อกองไฟไว้ใกล้บ้าน
แน่นอนครับถ้าหากลมแรงแบบนี้เปลวเพลิงก็อาจจะพัดไปติดเชื้อเพลิงต่าง
โดยเฉพาะกองฟางครับที่หลายบ้านนั้นเก็บรักษาไว้ใกล้บ้าน
หากเกิดการลุกลามก็อาจจะทำให้เกิดลุกลามต่อไปจนถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้
ดังนั้นควรที่จะป้องกันดูแลเป็นพิเศษและสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันเนี่ย
ควรที่จะสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างถอดปลั๊กปิดสะพานไฟรวมไปถึงปิดก๊าซหุงต้มให้เรียบร้อยครับ
เพื่อป้องกันการเกิดไฟลัดวงจรหรือว่าเพลิงไหม้ที่จะเกิดขึ้นได้
และนี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนเตือนหน่อยสำหรับใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมต่างๆในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้
เหล่านี้แหละครับก็จะทำให้เราอุ่นใจมากยิ่งขึ้นท่องเที่ยวอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ